ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้างนะคะ
สัปดาห์หน้ามีโปรแกรมที่จะลงแข่งขันฟุตบอลชัยหน้าครับนะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะสุมัญญาปุริสายนะคะ
ถอนตัวเนื่องจากว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บแล้วก็เลยเป็นโอกาสของเกริกฤทธวีการค่ะ
มีปัญหาอาการบาดเจ็บบริเวณดวงตาค่ะก็ต้องพัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
ก็เลยต้องถอนตัวจากทีมชาติไทยชุดทำศึกชัยหน้าครับ สองพัน
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการกลับมาติดทีมชาติในรอบเกือบสองปีของเกริกฤทธิ์เลยค่ะ
วันพรุ่งนี้เวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ
ก่อนที่จะลงฝึกซ้อมในช่วงเย็นเวลา สิบหกนาฬิกาที่สนามบุญญจินดา
และจะเดินทางไปที่จีนวันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ค่ะ
เกมแรก ยี่สิบเอ็ด มีนาคมค่ะทีมชาติไทยจะเจอกับจีนนะคะเข้าสัญญาณ สิบแปด นาฬิกา
ส่วนเกมนัดที่สองก็ต้องดูผลจากเกมนัดแรกนะคะ
ถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยชนะจีนผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศก็จะแข่งขัน ยี่สิบห้า มีนาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
แต่ถ้าเกิดว่าแพ้ในเกมแรกก็จะไปชิงที่สามแข่งขันเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ